ต้องลุ้นนะฮะลุ้นว่าพอรถมอเตอร์ไซค์สองคัน
มาปะกันตรงแยกจนล้มทั้งสองคันแล้ว
รถบรรทุกที่ตามมาเนี่ย โอ้โหจะขับทับศีรษะหรือไม่ โอ๊ย

โอ้โหล้มรถไฟแลบเลยนะฮะ

ไม่ว่าจะเป็นฝั่งนู้นหรือว่าถนนเส้นตรง
มีรถใหญ่ขับตามมาทั้งนั้น

ถ้าไปเกิดเหตุตอนจังหวะที่รถใหญ่
กำลังขับตามมาแบบระยะประชิดนี่
อาจจะไม่เหลือนะ เนี่ยครับสองคันนี้มาชนกัน ใช่ไง

สามแยกซอยมาบยางพรยี่สิบแปดตรงวัดสะพานสี่
ตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ
ด้านของคนที่เปิดร้านทำเบาะรถอยู่ใกล้

ตอนนั้นได้ยินเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับ
แล้วก็แยกตรงนี้รถชนกันบ่อยครั้ง
จากถนนสายปลวกแดงบ่อวินที่ตัดผ่านสามแยกนี้
คือสร้างไม่เสร็จสักที ไฟการจราจรก็ไม่มี
คุณผู้ชมเราไปสำรวจตรวจสอบในช่วงกลางวัน
เมื่อกี้เห็นไฟไหมมันเป็นสามแยกใหญ่เหมือนกันนะ
รถพลุกพลาดเหมือนกันฮะกลางวันก็ต้องวัดใจกัน
ยังพอจะมองเห็นว่ารถคันไหนมาจากซ้ายทางขวา

ก็ต้องไปวัดกันกลางแยกแบบมอเตอร์ไซค์สองคันเมื่อกี้นะครับ
บางคันก็จะกลับรถบางคันก็เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย

อยากให้หน่วยงานเข้ามาแก้ไขตรงนี้หน่อยนะครับ

ก็คือตรงสามแยกซอยมาบยางพรยี่สิบ
ตรงวัดสะพานสี่ที่ระยองนะครับ